หรือว่ามีมาตรการในการผูกของสัมภาระของเขาดีขนาด
ไม่ได้เอาผ้าคลุมไม่ได้เอาเชือกผูก
ใช่ค่ะเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้
เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
มีรถบรรทุกถังน้ำพลาสติกแบบสีฟ้าอันใหญ่

แล้วก็มีรถคันหนึ่งขับตามเขาก็มีกล้องหน้ารถด้วย
ปรากฏว่าวิ่งวิ่งไปถังน้ำก็หล่นลงมาค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยหล่นลงมาสามถังนะคะ
คนขับก็ต้องรีบเอารถเข้าจอดเพื่อจะเก็บกวาดถังเขานี่แหละ
เราไปดูคลิปภาพเหตุการณ์เลยนะคะ ตอนช่วงที่มันหล่นลงมากันค่ะ ครับเฮ้ยถังจะหล่น หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วหล่น นี่ไงว่าแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วสอง อืม แม่
ลุ้นมานานแล้วแหละเพราะว่าก็คงเห็นความโยกเยกโยก
ทีนี้พอยิ่งขับเร็วเข้าเลี้ยวเข้าโค้งปุ๊บ
ร่วงจริงตามที่ได้คำนวณเอาไว้เลยแหละ
ไหนจะสูงไหนจะลมด้วยไหนจะความเร็วด้วย

ค่ะร่วงเลยดีที่คันนี้ไม่ได้ขับจี้ตามนะคุณ
คือถ้าจี้ตามอาจจะโดนกระเด้งมาโดนหน้ารถได้เลยเหมือนกันนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็เป็นภาพนาทีที่ถังน้ำพลาสติกขนาดใหญ่
ร่วงจากรถบรรทุกลงถนนช่วงโค้ง
หน้าวัดจันทรามอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
รถบรรทุกคันนี้วิ่งมาในช่องทางขวาคือวิ่งเร็วด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ถูกบันทึกไว้ได้จากกล้องหน้ารถคันหลังที่ขับตามมาแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันรถที่ตามมาก็ชะลอความเร็วลงเพื่อหลบถังน้ำที่ร่วงลงมา
ก็เว้นระยะได้เยอะนะก็เลยไม่เจออันตรายค่ะ
คือคนขับที่ตามมาเนี่ยจากเสียงที่เขาพูดคือเชือกหลุด

แสดงว่าก็คงมีการใช้เชือกพันเอาไว้แล้วแหละแต่ว่าเชือกคงไม่มั่นคงพอ
มีนับด้วยเสียงหนึ่งสองสามว่าแล้วไหมล่ะ เออนะคะ
พอถังพลาสติกใบแรกร่วงลงมาเนี่ย
คนขับตามหลังก็ชะลอความเร็วลงทันทีและก็พยายามนำรถจอดข้างทาง
แต่ระหว่างนั้นถังใบที่สองใบที่สามร่วงตามติดติดกลิ้งไปบนท้องถนนทั้งหมดสามใบค่ะ
ซึ่งเจ้าของรถที่บันทึกภาพก็อย่างที่บอกไปว่าบรรยายว่าเชือกที่มัดเนี่ยน่าจะหลุด

เหตุการณ์นี้ก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชวลิตทรัพย์นิมิตไพศาล
มีชาวเน็ตไปแชร์คลิปกันจำนวนมาก แล้วก็แสดงความเห็นด้วยว่านี่เป็นเหตุการณ์น่าหวาดเสียวนะ
เพราะถ้ารถคันหลังตามมาด้วยความเร็วแล้วเบรกไม่ทันล่ะเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ครับอันตรายนะฮะถ้าเกิดจะบรรทุกของเยอะต้องต้องคลุมหน่อยนะเพื่อความปลอดภัยครับ